เรื่องของความผิดผิดพลาดความพลาดเนี่ย
คนเรามันก็พลาดกันได้นะคุณ

คุณอาจจะพลาดแบบนี้จนได้อะค่ะ

คลิปนี้ได้รับความนิยมแล้วก็มีคนแบบเห็นแล้วก็สอบถามกันมาว่า

คนที่ล้มเป็นยังไงบ้างลงไปนั่งกับพื้นนะฮะ
ก็เลยแบบลงไปนั่งเป็นเพื่อนเห็นไหม

ขำจนยืนไม่ไหวขาอ่อนกันหมดแล้ว

นี่ไงคนล้มอย่าข้ามให้ขำอย่างเดียว

กรุณาใส่รองเท้าที่มีดอกยางให้ดี